ทางกลับมาประเทศไทยของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
มาตรงตามเวลานัดหมายเป๊ะเลยนะคะ เก้านาฬิกามาถึงเมืองไทย
ก็ในรอบ สิบห้า ปี แต่หลายคนก็นับตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็จะบอกว่า สิบเจ็ด ปี
ให้คุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
มวลชนคนเสื้อแดงก็ไปรอต้อนรับนะคะ
มีแก่นำพักเพื่อไทยมีครอบครัวไปรอต้อนรับคุณทักษิณ
วันนี้คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีออกเดินทางจากสิงคโปร์
ด้วยเครื่องบินส่วนตัวมาถึงสนามบินดอนเมืองค่ะ
เก้านาฬิกาเครื่องบินลงแตะพื้นสนามบินผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง
ท่ามกลางบรรยากาศนะคะมวลชนคนเสื้อแดงที่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอเขาเดินทางกันมาจากทั่วประเทศ
ก็นักการเมืองแก่นำพักเพื่อไทยก็มารอต้อนรับกันเยอะแล้วค่ะ
ให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปบนเครื่องบินส่วนตัวนิดหนึ่ง
คุณทักษิณก็หน้าตายิ้มแย้มนะคะ
ก็เตรียมที่จะพบปะกับคนไทยที่รอต้อนรับ

ทีนี้ค่ะ เวลาประมาณเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
คุณทักษิณปรากฏตัวพร้อมครอบครัว
สวมสูตรสีกรมท่าเสื้อเชิดสีขาวเน็กไทยสีแดง
เดินเข้าไป กราบสการะที่หน้าพระบรมชายลักษณ์

ตกอัพไหม
สวมสูตรจากฝรกาศไลก์
คุณผู้ชมได้ยินเสียงมวลชนตะโกนให้การต้อนรับไหมคะเรารักทักษิณ

นี่ค่ะ คือก็เป็นภาพที่คุณทักษิณก็ยกมือไหว้โบกมือทักทายมวลชนที่มารอต้อนรับด้วยรอยยิ้มนะคะ
พร้อมครอบครัวก็คือลูกทั้งสามคนคุณแพทองทานคุณพินทองทาคุณพานทองแท้
ทุกคนก็ยกมือไหว้ขอบคุณประชาชนค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ต่อเนื่องอีกนิดนึงค่ะ
ท่านครับตอนนี้นะครับ ท่านครับตอน
จับมือกับแกนนำของทางสสพักเพื่อไทย

คุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
นันยอม
นายก

นายกครับ

คือจริงแล้วบรรยากาศที่ด้านหน้าอาคารผู้โดยสาร

เดียวสักประมาณ สามสี่ นาทีประมาณนี้ค่ะ

คือครอบครัวที่มารอรับเนี่ยมากันพร้อมหน้าเลยนะคะ
ลูกหลานมากันเต็มเลยเพราะว่าจะมีภาพตอนรอรับกันนะคะ
แล้วหลังจากที่อาคารผู้โดยสารตรงนี้
ก็แน่นอนอย่างที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไป
ก็ต้องไปที่สารดีกาสนามหลวงนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะต้องก็เดินทางเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
คุณแพทองทานค่ะลูกสาวก็โพสต์ภาพถ่ายครอบครัวพร้อมหน้านะคะ

ภาพนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าทั้งลูกหลานไปรอต้อนรับกันครบเลย

ตอนนี้คุณพ่อเดินทางมาถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้ว
และได้เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเรียบร้อย

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้นะคะ
อิงและครอบครัวรู้สึกทราบซึ้งใจมากๆค่ะ

ก็บอกว่าภาพนี้นะคะโพสต์ภาพนี้

ที่ไม่ได้ไปเดินทักทายพี่น้องประชาชนใกล้นะคะ
เพราะว่าจะลำบากต่อการจัดการเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ

ส่วนคุณพินทองทาลูกสาวคนโตค่ะ
โพสต์ภาพที่ถ่ายภายในอาคารของสนามบินดอนเมือง
ที่ครอบครัวมารอคอยการกลับมาของคุณพ่อ
แล้วก็มีข้อความว่าทุกวินาทีของการรอคอย
คุณทักษิณก็ขึ้นเครื่องบินมาจากสิงคโปร์นะฮะ
จะเห็นคลิปตอนที่ก่อนจะขึ้นเครื่องบินก็อยู่กับคุณยิ่งลักษณ์
น้องสาวของคุณทักษิณคุณยิ่งรักชินวัฒน
ซึ่งก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับ
ก็มีชะตากรรมเหมือนกับพี่ชายนะฮะ
คุณยิ่งรักเองก็ออกจากเมืองไทยไปนี่ก็หกปีนะฮะ
เพราะว่าเมื่อสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นไม่มาฟังคดีจำนำข้าว
จำได้พี่อุ๋ยไปรายงานสดในพื้นที่ด้วย

ไทยรัฐเราก็เกาะติดก็วันนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้มานะฮะ
แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
ก็อยู่คุณทักษิณนะครับเจอเจอกันบ่อย
วันนี้ก็นี่ฮะเป็นภาพที่เป็นคลิปที่เผยแพร่กันนะครับ
ที่คุณยิ่งรักก็มาส่งคุณทักษิณขึ้นเครื่องบินส่วนตัว
เพื่อเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้มาด้วยนะฮะแต่ได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ วินาทีที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับน้องสาวคุณทักษิณนะฮะได้สวมกอดลาพี่ชายก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางกลับประเทศไทย คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
นตรีคนหนึ่งของประเทศไทยนะฮะปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี โพสต์คลิปนี้ลง เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมกับข้อความบอกว่า
มาถึงตลอดเวลาสิบเจ็ดปี พี่คงจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาทุกข์และคิดถึงบ้านมาก
แต่พี่ก็ต้องอดทนและน้องเชื่อว่าพี่ก็คงใช้เวลาคิดตัดสินใจอยู่นาน
แต่สุดท้ายด้วยความคิดถึงครอบครัวและอยากใช้ชีวิตที่ประเทศบ้านเกิดของเรา
น้องก็เคารพในการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของพี่ในครั้งนี้
โดยบอกว่าขอเก็บภาพความทรงจำที่ได้ร่วมเดินทางจากดูไบมาส่ง
จนถึงเครื่องบินก่อนที่จะกลับเมืองไทย
คุณยิ่งลักษณ์ยังบอกขอให้คุณทักษิณโชคดีเดินทางกลับอย่างปลอดภัย
ทุกอย่างราบรื่น และอย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
ที่สำคัญคือคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงน้องนะ
น้องจะเข้มแข็งอดทนและจะดูแลตัวเอง
แม้อยู่ในต่างที่ต่างบ้านต่างเมืองคนเดียว
เพราะตลอดหกปีที่น้องจากบ้านเกิดมาน้องมีพี่คอยดูแลเป็นอย่างดี
แต่ก็อดใจหายไม่ได้เพราะนี่คือครั้งแรก ที่เราไม่ได้เดินทางไปด้วยกัน
อย่างไรก็ตามขอให้วันเวลาที่พี่ตั้งตารอที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว
วันนั้นมาถึงโดยเร็ว คุณยิ่งลักษณ์ยังบอกให้คุณทักษิณโชคดี
แล้วก็บอกว่ารักเสมอพี่ชายที่แสนดีนี่นะครับ
จากนั้นเวลาเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ
เครื่องบินส่วนตัวของคุณทักษิณก็ออกจากสนามบินสิงคโปร์นะฮะ
แล้วก็มาถึงท่ากาศยานดอนเมืองของไทยเหมือนที่ท่านติดตามกันมาตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งนี่ฮะตอนที่กำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ
หลังจากขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปแล้ว ก็มีการเผยแพร่ภาพนี้นะฮะคุณทักษิณ
ในภาพที่ถอดสูตรใส่เสื้อเชิดผูกเน็กไทท์สีแดงแบบนี้นะครับ
ตอนที่อยู่บนเครื่องบิน จากนั้นก็ขึ้นเครื่องบินนะฮะ

แล้วเครื่องบินของคุณทักษิณก็มาถึงดอนเมืองเมื่อเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวมิวก็ไล่เรียงจากที่พี่อุ๋ยเล่าไปต่อเนื่องเลยนะคะ
เรียงกันที่คุณทักษิณนิดนึงว่าเมื่อมาถึงสนามบินดอนเมือง
อาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเส้นทางเป็นอย่างไร
หลังจากนั้นก็ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
กลับไปนะคะตั้งแต่ช่วงเช้า

พอทุกอย่างเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่พาคุณทักษิณ
ขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีดำนะคะ
ก็จำแนกรถที่ใช้ในขบวนมีดังนี้นะคะสิบสี่คันค่ะ
ก็จะแยกเป็นรถจักรยานยนต์สามคัน
รถเก่งตำรวจสามคัน
รถฟอร์จูเนอร์ทั้งสีดำสีขาวเนี่ยนะคะรวมแล้วสามคัน

รถตู้ตำรวจสีขาวหนึ่งคัน

และรถกระบะตำรวจปิดท้ายขบวนอีกหนึ่งคัน
ไล่เรียงตามลำดับแบบนี้นะคะ
คือรถคันแรกจะเป็นจักรยานยนต์ตำรวจนะคะ

จากนั้นก็จะเป็นรถเก๋งตำรวจ
ตามด้วยจักรยานยนต์ตำรวจอีกสอง

แล้วก็เป็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำที่คุณทักษิณนั่งค่ะ
ตามประกบด้วยรถตู้สีขาวหนึ่งคัน

และกระบะตำรวจปิดท้ายอีกหนึ่งคัน
หลังจากนั้นก็จะเป็นรถของสื่อมวลชน
คือสื่อมวลชนก็ขับรถตามนะคะคือท้ายขบวนเลยขับตาม

ขบวนรถใช้ช่องทางเลนขวาสุด

แล้วก็ขึ้นทางด่วนดินแดงอีกจุดหนึ่ง

ขบวนก็จะเปลี่ยนไปใช้ช่องทางการจราจรด้านซ้ายสุด

แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสนามหลวง
ผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็เข้าสู่สารดีกาช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกายี่สิบนาที
ใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบนาทีได้นะคะ
จากสนามบินดอนเมืองไปที่ศาลดีกา

ตราโล่ศูนย์ศูนย์สามหกสี่ค่ะ
อันนี้เราข่าวการเมืองใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคนสงสัยเพราะเห็นขบวนเยอะไงคะ
สงสัยว่าคุณทักษิณนั่งคันไหนเราก็เลยระบุให้เห็นชัดแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ จะได้ตามกันถูก ตามรถนะ

ใช้เวลาฟังคำตัดสินที่ศาลประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
หลังจากนั้นขบวนรถก็ออกจากศาลดีกาเวลาประมาณ
นาฬิกาเพื่อนำตัวคุณทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เส้นทางอนุสวรีประชาธิปไตย
เข้าสู่ถนนหลานหลวงขึ้นทางด่วนยมราชลงดินแดง
ขึ้นโทเวย์ไปลงงามวงวาน
เลี้ยวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ
ซึ่งรถที่นำตัวคุณทักษิณจากสนามบินดอนเมืองไปสารดีกา

คือตลอดเส้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้มีการปิดถนนอะไรนะ
คือจะปิดตามแยกต่างพอให้ขบวนรถผ่านไปได้
แต่ก็จะเปิดถนนตามปกติไม่ได้ถึงขั้นปิดถนนอะไรค่ะ ครับ
ที่ต้องมาที่ศาลก็เนื่องจากต้องมาฟังเรื่องของโทษ
ที่สารได้อ่านคำพิพากษาไปแล้วนะครับคดีสิ้นสุดแล้ว
ซึ่งก็จะต้องนำไปสู่การคุมขังในเรือนจำเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งคุณทักษิณนะฮะที่เดินทางมาที่ศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
คดีที่ต้องมาฟังคำสั่งต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
มีอยู่สามคดีด้วยกันที่คดีถึงที่สุดแล้วนะครับ
โดยทั้งสามคดีเนี่ย สารท่านให้ รับโทษจำคุกทั้งหมด แปด ปีนะครับ
คือโทษจากสามคดีสิบปีนะฮะแต่ว่าจะมีโทษที่ นับซ้อนกันกับโทษที่นับต่อกันนะครับ
นี่ตัดสินเป็นคดีแรกเลยนะฮะตั้งแต่ถูกรัฐประหารนะครับ
คดีนี้ตัดสินเมื่อยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมสี่ทับสองห้า
สารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีนะครับ
คดีที่สองคือคดีหวยบนดินนะครับ
ตัดสินเป็นคดีที่สองเมื่อหกมิถุนายนปีหกสองนะครับ
เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมสิบทับสองห้า
สารดีกาพิพากษาจำคุกคดีนี้สองปีนะครับ
และคดีที่สามคือคดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ ให้ชินคอป
ตัดสินเป็นคดีที่สามเมื่อสามสิบกรกฎาคมปีสองห้าหก
เป็นคดีหมายเลขแดงที่อมห้าทับสองห้า
สารดีกาพิพากษาจำคุกห้าปีนะครับ
และคดีหวยบนดินคือคดีที่สอง
อายการก็ขอให้ทางคดีสัมปทานเนี่ยนับโทษต่อนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยจะต้องเริ่มนับโทษนะ
ถ้านับโทษเนี่ยถ้าสามคดีเนี่ยรวมแล้วสิบปีนะฮะ

เดินไปคู่กัน อ่าเดินไปคู่กันแบบนี้เท่ากับว่าในสองปีแรกเนี่ยคุณ ใช่ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยอาจจะติดคุกต้องโทษเนี่ยทั้งสองคดี
ในคดีเกี่ยวกับสัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอปนะครับ
นั่นเท่ากับว่าคุณทักษิณจะรับโทษทั้งหมดรวมเป็นเวลาแปดปีด้วยกัน
อันนี้จำนวนเต็มของโทษนะฮะเรื่องจะลดโทษขอประทานโทษอะไรก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้หลังจากศาลได้มีคำสั่งแล้วก็แจ้งให้กับนักโทษ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้สั่งให้นำตัวคุณทักษิณไปควบคุมตัว
ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตามที่ได้รับ การแจ้งนะครับ
ตำรวจแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของรัชธรรมก็คุมตัวคุณทักษิณขึ้นรถ
ก็คือฟอร์จูเนอร์สีดำออกจากสารดีกาที่สนามหลวง
มุ่งหน้าไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพแถวงามวงวานนะครับ
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานี่นะฮะ
มีรายงานว่าระหว่างที่ฟังคำสั่งคำพิพากษาต่างเกี่ยวกับผลคดีของศาล
ในห้องพิจารณาคดีคุณทักษิณก็มีสีหน้าเรียบเฉย
พอสารสรุปผลการจำคุกโทษต่างๆปีต่างๆการนับซ้อนนับต่อต่างๆ
ก็ไม่ได้มีสีหน้าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นี่นะ ค่ะ
แต่ก็ไม่เจอคุณสุเทพนะ ไม่เจอค่ะ
คุณสุเทพก็ยกฟ้องไปเรียบร้อย ยกฟ้องก็กลับบ้านไปค่ะ
อ่า เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ